เป็นเรื่องของคนดังหลากหลายวงการที่ตบเท้าเข้าไป

ที่เข้าพิธีสมรสไปเมื่อวานนี้
โดยมีผู้บัญชาการทหารบกไปเป็นประธานในพิธี
เผยด้วยค่ะว่ารู้จักกับนายชูวิทย์มา สามสิบ ปี
ไม่ได้เคยขอความช่วยเหลืออะไรเลยสำหรับที่ผ่านมาค่ะ
พลเอกอภิรัตคงสมพงศ์ผู้บัญชาการทหารบก
ไปเป็นประธานในพิธีฉลองสมรสนางสาวหทัยรัตน์สมัทวิทยาเวช
ดาราสาวค่ะกับนายเติมตระกูลกมลวิสิทธิ์

บรรยากาศเนี่ยเป็นไปด้วยความชื่นมื้นค่ะ
มีบรรดาเซเลปคนดังเข้าร่วมงานจำนวนมาก
เช่นนายอนุทินชาญวิรากูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะ

พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พันตำรวจเอกนรัฐ เศวตนันทน์ อธิบดีกรมราชทัณฑ์
แล้วก็นางนวลพันธ์ล่ำซำภรรยานะคะ
รวมไปถึงนางสาวแพทองธารชินวัตร
บุตรสาวของนายทักษิณชินวัตรนายกอดีตนายกรัฐมนตรีด้วย
พลเอกอภิรัตน์เนี่ยได้มีการขึ้นเวที
แล้วก็กล่าวอวยพรบ่าวสาวตอนหนึ่งบอกว่า
รู้จักกับนายชูวิทย์มากว่า สามสิบ ปี
เมื่อครั้งนายเติมตระกูลเข้าเกณฑ์ทหาร

เพราะว่าอยากให้ลูกมีความรับผิดชอบ
ส่วนนายชูวิทย์เองมีการร้องเพลงค่ะ
มอบเพลงให้กับพลเอกอภิรัตน์ด้วย
ส่วนจะเป็นเพลงอะไรฟังกันหน่อยไหม

คบหากับท่านมีความเคาร

ท่าน มากกว่า สามสิบ ปี เพลงนี้ให้กับท่านแขกผู้มีเกียรติทั้งหลาย
โดยปกติถ้าไม่เมาร้องไม่ได้นะครับ
โสดทำไมอยู่ไปให้เศร้า
เอาสวงไม่คิดจะหาคู่ควงเหลียวจะล่วงพ้นไปไป
อ้าว อย่าแป๊กสิ

แล้วก็เจ้าสาวคือคุณซี

ไปดูเนี่ยก็คือเล่นพวกแต่ปังกรเผื่อเธอสื่อริสยาเนี่ยค่ะ